ที่ออมสุชากันบ้างดีกว่านะฮะรักนี้

หนาวเหน็บเหน็บหนาวแค่ไหนแต่หัวใจของน้องออมก็อบอุ่นนั่นเองค่ะเพราะว่าไม่ได้
ติดใจค่ะออมบอกเลยอยากจะวางแพลนไปซ้ำอีกสักรอบสองรอบช่วงหยุดยาวสงกรานนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ทริปนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ลงรูปคู่หวานให้ผ่านโซเชียลนะฮะ
จะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปถามออมกันหน่อยจ้า
กลัวดราม่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามออมเลยค่ะ

เราก็ขอไปลองสักครั้งนึงเพราะเราไม่เคยเลยไง
เราก็เลยแบบเออลองไปค่ะสอนตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ
ซ้อมให้เราจินตนาการเอาแผ่นไม้อัดมาวาง
ซ้อมเราต้องถ่ายน้ำหนักอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วไปถึงนู่นเราก็ค่อนข้างจะเป็นเร็วค่ะ แต่หลายคนบอกว่าลงรูปคู่น้อยไปหน่อยค่ะทริปนี้

คือนี่คือมีรูปเพราะว่ามีคนอื่นแบบถ่ายแล้วก็ส่งมาให้
ไม่ได้กลัวดราม่านะคะแค่มัวแต่เล่นแฮปปี้กันอยู่กับสิ่งตรงหน้านั่นเองนะคะ
ส่วนความคืบหน้าคฤหาดหลังงามของน้องออมนะครับ
ตอนนี้เจ้าตัวบอกเลยว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการตกแต่ง
ไอเดียการแต่งบ้านเนี่ยจัดสนองนี้ตัวเองล้วนเลยค่ะ
คือออมก็ทำเองแบบหลายหลายขั้นตอนเลยนะคะเพราะว่าแบบ
มันก็เหมือนบ้านหลังใหญ่หลังแรกของเราที่เราแบบว่า
ทุ่มทุ่มทุน ใช่แล้วก็เลือกหลายอย่างด้วยตัวเอง
เขาก็จะช่วยบอกว่าดูอะไรที่มัน
สมมุติใบเสนอราคาหรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราดูไม่ค่อยออก
อ่านไม่ค่อยออกดูความมีเหตุมีผลไม่ค่อยออก
เขาก็จะช่วยดูให้เพราะเขาจะเก่งเรื่องตัวเลขกว่าเรา